ไปดูเหตุการณ์ที่น่าเศร้านะครับที่เกิดขึ้นที่อุทัยธานีครับท่านผู้ชมครับ
เป็นเรื่องของสามีกับภรรยาฝ่ายสามีเนี่ยกลับมาง้อขอคืนดีภรรยาแต่ไม่สำเร็จ
ก็เลยใช้มีดแทงแล้วก็ปาดคอจนภรรยาเนี่ยเสียชีวิตแล้วหลบหนีไป
แต่ว่าที่น่าสลดก็คือว่าทิ้งลูกน้อยวัยห้าขวบอยู่ที่บ้าน
โดยไม่สนใจเลยเนี่ยฮะคือลูกก็มายืนดูรูปของแม่ที่หน้างานศพที่ญาติญาติเข้ามาจัดเตรียมให้

ก็เด็กอะเนาะห้าขวบนะครับก็คงไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็มีข้อความจากเฟซบุ๊คส่วนตัวของเพื่อนผู้เสียชีวิตนะครับได้โพสต์ตามหาตัวคนร้ายที่ฆ่าปาดคอผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งคนคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนฮะเป็นสามีของผู้ตาย ทำร้ายเขาจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
โดยบอกว่าที่โพสต์ก็เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับเพื่อนและหาเบาะแสในการติดตามตัวผู้ชายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะฮะ นี่คือ ผู้ที่ ฆ่าภรรยาตัวเองแล้วก็ทิ้งไปทิ้งลูกน้อยไว้ด้วยหลบหนีไปแล้วนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่วัดคลองข่อยในอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศล ของนางสาวนารีรัตน์กุดแยงอายุยี่สิบแปดปีผู้เสียชีวิต
ซึ่งญาติญาติได้จัดเตรียมงานศพกันด้วยความโศกเศร้าภาพที่น่าสลดที่สุดสำหรับผู้ที่มาเคารพศพมาแสดงความอาลัย ก็คือการเห็นลูกชายวัยห้าขวบ ที่มาไหว้ศพแม่นะฮะ
ทีมข่าวของเราก็สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายสมชายสุจารีหรือว่าในเต่าสามีของผู้ตายนะฮะ
ก่อเหตุใช้มีดแทงหน้าอกภรรยาหลายแผลแล้วก็ปาดคอด้วย
นางสาวนารีรัฐเสียชีวิตอยู่ในบ้านบ้านอยู่ในพื้นที่อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี
บอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าคืนวันเกิดเหตุ
นายสมชายหรือในเต่าเนี่ยเข้ามาที่บ้านเวลาประมาณ
ทุ่มคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมนะครับ
อ้างว่าจะมาหาลูกแล้วก็เข้าไปคุยกับผู้ตาย
ในห้องสองคนเพื่อตกลงกันเพราะว่ามีปัญหากันอยู่
คาดว่าคงมาง้อขอคืนดีแต่อยู่อยู่ในเต่าก็เดิน
ออกมาจากห้อง แม่บอกว่าเดินออกมาแล้วก็รีบขับรถ
ออกไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะหลังจากนั้นหลานก็คือลูก
ชายของผู้ตายเนี่ยวัยห้าขวบเนี่ยเดินเข้าไปในห้องนอนเพื่อจะไปหาแม่
แต่กลับพบว่าร่างของแม่เต็มไปด้วยเลือดท่วมตัว
แล้วก็มาเรียกยายกับตาให้ไปดู ว่าแม่เป็นอะไรไม่รู้ ค่ะ
พ่อเนี่ยก็โทรมาบอกว่าแม่อยู่ไหน บอกว่าอยู่บ้าน บ้านหลังไหน บ้านหลังนอกนี่
เดี๋ยวผมจะไปหาน้องสันอ้าวก็มาสิ ลูกของเองเองก็มาได้ก็เท่านั้นเนี่ย
กับเมียเขาเหรอก็มีบ่อยครั้ง แล้วก็เมียเขาขอเลิก
เมาเหล้ามาก็มาทุบตีเมีย เรื่องของเรื่องเมียเขาก็ขอเลิก
เมียเขาก็บอกว่าถ้าคืนดีแล้วมึงต้องทำตัวให้ดีกว่านี้
ญาติของนางสาวนารีรัตน์ผู้ตายบอกว่านางสาวนารีรัตน์กับ ผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
ก็คือนายสมชายเนี่ยมีปากเสียงกันบ่อยครับ
แล้วทุกครั้งเวลามีปากเสียงทะเลาะกันก็จบลงด้วยการที่ฝ่ายชายทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิง
ทำแบบนี้อยู่บ่อยครั้งจนผู้ตายทนไม่ไหวออกปากขอเลิก
ซึ่งคาดว่าคงจะสร้างความไม่พอใจให้กับในเต่า ก่อนเกิดเหตุหายหน้าไปหลายวันแล้วก็บอกว่าจะกลับมาหาลูก
แต่พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยไม่ได้มาหาลูก เข้าไปในห้องไปเคลียร์ปัญหากันสองคนแล้วก็เกิดเหตุการณ์ถึงขั้นฆ่ากันตาย
ตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ

คือฆ่าเมียแล้วก็ทิ้งลูกไปเลย
นะคะแค่ห้าขวบเอง